หลายพื้นที่ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะคะ
สำหรับพายุราอีที่พัดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะคะ
ฝนตกหนักในหลายพื้นที่แล้วก็เตรียมรับมือ
สำหรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมนะคะ
และหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

ถามคุณคุปตนันเลยนะคะสามวันนี้หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
หลายจุดคงต้องเตรียมรับมือกับฝนที่ตกอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลัง
ก่อนที่จะเข้าสู่เมืองไทยของเรากลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

สังเกตว่าเคลื่อนที่ผ่านเวียดนามเคลื่อนที่ผ่านลาว

แต่ว่าพอเข้าไทยกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
เคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราใช้เวลาถึงสามวันเต็มแน่นอนนะครับ

แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติในหลายพื้นที่

หลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่

ที่อาจจะเกิดขึ้นในหลายจุดเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการก่อตัวของ

แปลว่าเงินพื้นเมืองของชาวเกาะแยบนะครับ
ขณะนี้เองถ้าหากเราตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าณขณะนี้
จุดตรงนี้ครับคือบริเวณที่มีการก่อตัวของพายุ
ขณะนี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่อนกำลังลงนะครับ
กราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้สีขาวคือเมฆธรรมดานะครับ
สีฟ้าคือเมฆฝนส่วนสีส้มสีแดงคือเมฆฝนฟ้าขนองที่มาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
จะสังเกตว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีการคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลง
แล้วก็มีทิศทางการเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางทิศเหนืออย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
อิทธิพลของกลุ่มก้อนเมฆที่หนาตาขณะนี้เนี่ยนะครับ
จะทำให้จุดไหนบ้างมีโอกาสเกิดฝนอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับ
โดยจากการตรวจสอบภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสการเกิดฝนกระจายตัวในหลายจุดเลยทีเดียว

จังหวัดจังหวัด ชัยภูมิเลยหนองคายเพชรชบูรณ์ขอนแก่นนครราชสีมา
บึงกาล อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร
ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ครับ
ภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ภาคกลางชัยนาฏสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลบบุรี
นครนายกปราจินบุรีสมุทรปราการฉะเชิงเศร้า
พื้นที่เหล่านี้เองภายในหนึ่งชั่วโมงนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ
และถ้าหากเราดูการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
อย่างที่บอกไปครับหลังจากนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้ก็จะอ่อนกำลังลง
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแน่นอนครับหย่อมความกดอากาศต่ำนั้น
ถือว่าเป็นบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆแล้วก็กลุ่มฝนค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ
แต่สิ่งน่าสนใจก็คือยอมนี้จะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับ
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่นี้จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
จุดแรกที่จะได้เจอกับศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาเรื่อยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนบน
นี่คือลักษณะหลังจากนี้เป็นต้นไปก่อนหน้านี้ฝนตกหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาค
ตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปกองอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ศูนย์กลางนั้นอยู่ในแถวบริเวณรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับสปลาว
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

แต่ว่าช่วงเย็นวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ฝนจะกลับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอีกครั้ง
แล้วก็จะตกแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ

พรุ่งนี้ทั้งวันหย่อมฝนที่มีขนาดใหญ่นี้
ทีนี้เรามาดูภาพกราฟิกสุดท้าย
เป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมทั้งหมด

สีเขียวครับคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้
ทั้งหมดนะครับจะพบว่ากินพื้นที่เป็นวงกว้างเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสาน
ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้ตอนบน
ส่วนพื้นที่สีเหลืองครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
ไล่ตั้งแต่อุบลราชธานีต่อเนื่องมาจนถึงชัยภูมิ
แล้วก็มาจรดที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์
พื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
การว่าฝนจะกลับมาตกอีกครั้งช่วงเวลาประมาณหัวค่ำวันนี้
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะเดินทางกลับ
จากที่ทำงานต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
แต่ว่าตอนนี้นอกจากพายุลูกนี้แล้วยังมีพายุอีกสองลูกนะครับ
หนึ่งในนั้นตอนนี้พัฒนาเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้ว
ค่ำคืนนี้เรามาจับตากันต่อในจับตาเตือนภัยครับ

สรุปว่า สาม วันนี้เริ่มตั้งแต่ภาคอีสานนะ
สาม รอรับได้เลยนะคะสำหรับฝนตกหนักนะคะ ขอบคุณค่ะ